เริ่มกันที่เรื่องแรกเป็นเรื่องของความหวานอบอวนมากเลยนะคะ

เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนี่แหละ

อย่างน้องใหม่ดาวิกาก็หอบเอาเค้กน่ารักไปให้พี่เต๋อด้วยนะจ๊ะ
นอกจากเค้กน่ารักที่ฝ่ายหญิงเอามามอบให้แล้ว
คนก็อยากจะรู้แหละว่าของขวัญที่น้องใหม่เซอร์ไพรส์
ให้หนุ่มเต๋อในปีนี้จะเป็นอะไรไปฟังกันค่ะ
คือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไร
คือแบบเหมือนเหมือนถ้าถามว่าอยากได้อะไร

แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์เพราะว่า

เรารู้สึกดีใจแล้วเราก็เอออยากได้
ณโมเมนต์ที่เราได้เราถึงรู้สึกว่าเออเราอยากได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเขารู้ใจเราก่อนตัวเราจะรู้อีก
เป็นของที่ผมใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
เขาก็แบบเหมือนแบบไปหาสิ่งที่ผมชอบมา
แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายาก

และในเวลาว่างที่น้อยอยู่แล้วของเขาเนี่ยเขาก็ยัง
แบบเหมือนแบบ หาเวลาที่จะแบบเหมือนแบบเติมเต็มแบบสิ่งต่างๆให้กับผมเยอะอะไรมากมากเลยอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบเออ มีความสุขนะครับแล้วก็แบบเหมือนแบบหายเหนื่อยไปเยอะมาก และอย่างล่าสุดใน อินสตาแกรม ค่ะถ้าเกิดว่าใครหลายคนได้ติด